ทีนี้น้องลาลิสาเนี่ยหรือว่าน้องลิซ่าเนี่ย
ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าอยากกลับบ้านเกิดบุรีรำ
จะไปกินลูกชิ้นอะไรนะ ลูกชิ้น ยืนกิน ยืนกิน
น้ำจิ้มสูตรเด็ดน้ำจิ้มสูตรน้ำพริกเผานะคะ
ปรากฏว่าให้สัมภาษณ์แค่นี้
แค่นี้เท่านั้นสร้างปรากฏการณ์เลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ปกติแล้วเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจบุรีรำนะ
คนในพื้นที่รู้ดีซบเศร้า
ไปดูค่ะไปสำรวจที่สถานีรถไฟของบุรีรำ
แถวนั้นเนี่ยจะมีสักประมาณสิบเจ้าลูกชิ้นยืนกินตอนนี้นะ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจ้ะ
ขายดีมากแล้วคนในพื้นที่บอกว่า

ต้องขอบคุณลาลิสามโนบาลหรือว่าน้องลิซ่ามากเลยนะคะ
ที่พูดคำนี้เหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับคนในพื้นที่
ปรากฏว่าคนจากต่างจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียง
แม้แต่คนบุรีรำจากที่ไม่เคยกิน

น้ำจิ้มสูตรน้ำพริกเผาทีเด็ดภูทร

ละสามบาทเจ็ดไม้ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
บางคนกลับนี่ยืนกินก่อน
ยืนกินให้หนำใจก่อนฟินก่อนนะคะ
แล้วก็สั่งใส่ถุงกลับบ้านไปให้คนที่บ้านด้วยนะคะ
ถือว่าตอนนี้กลายเป็นเอกลักษณ์ของบุรีรำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ที่เกี่ยวข้องนะคะก็บอกว่าเห็นถึงความสำคัญพร้อมถึงขั้นว่าจะจัดงาน
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้
ณสถานีรถไฟบุรีรำพบกับโปรโมชั่นเด็ดเจ็ดวันเจ็ดโปร
พร้อมกับนาทีทองลูกชิ้นสิบไม้บาทเดียว

ครับวันนี้วันนี้ปุ้ยมันหิวแล้วมันกัดเข้าไปทั่วเลย